พาไปที่อุดรธานีเมื่อวานนี้ครับชาวอุดร นั่งกำลังลวกผักลวกเนื้อก็เลย อืม
กินชาบูครับพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งกร่อยเลยฮะเพราะอะไร
หนุ่มช้ำรักคนหนึ่งควงปืนแก๊ปมา จะไปเคลียร์ปัญหารักที่ไม่ลงตัว
ปรากฏว่าโดนอีกฝ่ายลุมกระทืบเอาอะ
ที่วงแดงนั่นคือคู่กรณีนะเขาทำร้ายกัน
แต่ลูกค้าคนอื่นในร้านเนี่ยวิ่งหนีกันเลยคุณผู้ชมฮะ
โอ้นี่เกิดขึ้นในเขตเทศบาลนครอุดรธานีครับริมถนนสุภกิจจัญญาครับ
กลุ่มชายคนนึงเนี่ยจำนวนนึงนะ
เขาไปทะเลาะวิวาสทำร้ายกันอยู่หน้าร้านชาบูนี่แหละ
สวมเสื้อดำที่แรกมาคนหนึ่งก่อนวิ่งมาหยุดหน้าร้าน
แล้วก็มีกลุ่มชายเสื้อดำอีกกลุ่มหนึ่งตามมารุมทำร้ายครับ
เหตุเกิดเมื่อวานตอนสามทุ่ม หลังเกิดเหตุในตำรวจสภเมืองอุดรธานี
กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปเลย นี่ฮะไปตอนดึกนี่แหละ อืม
ไปเจอคนเจ็บก่อนชื่อนายกรวิทย์ผันพรมอายุยี่สิบห้าปี
นี่พาขึ้นเปรย์โรงพยาบาลไปเลยนะครับ นี่เจ็บไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ฟกช้ำตามร่างกายหัวแตกด้วยแล้วก็จุกแน่นหน้าอก
จะสอบปากคำอะไรก็ให้การไม่ได้เลยต้องรีบนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลไป
แล้วบนพื้นก็ไปเจอปืนแก๊ปเด็กเล่นครับ แล้วก็ลูกปืนหนึ่งวงฮะ ค่ะ
คือมันจะไม่เป็นลูกนะเป็นหนึ่งวงเพราะว่าปืนแก๊ปไง
ก็ตกอยู่ สภาพก็แตกละเอียดเลย ไปถามพนักงานร้านชาบู อ่า ครับ
ชื่อนายรัชพลอายุสามสิบเอ็ดปีรัชพลเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าอย่างนี้นะข่าวก่อนเกิดเหตุเนี่ย
หน้าร้านเลยนะ มีลูกค้าตะโกนว่าเฮ้ยคนทะเลาะกันมีปืนด้วยเนี่ย
แล้วก็มีเสียงคล้ายปืนดังขึ้นนัดหนึ่งปั้งและกลุ่มวัยรุ่นครับ
ประมาณ เจ็ดแปด คนก็ไปรุมทำร้ายชายที่ยิงปืนนั่นน่ะจนบาดเจ็บเลย
ก็คือนายกรวิทย์นั่นแหละชายที่มีปืน ลงไปนอนกับพื้นอืม
แต่ดูยังมีสติอยู่สักพักหนึ่งไอ้กลุ่มวัยรุ่นที่มารุมทำร้าย
ก็แยกย้ายกันไปขี่มอเตอร์ไซค์หนีหนีไปหมดเลย
ส่วนลูกค้าในร้านเนี่ยคุณผู้ชมต้องวิ่งหนีตายกัน
กลัวจะโดนลูกหลงไงซึ่งบริเวณนั้นจะมีกลุ่มวัยรุ่น
ทะเลาะวิวาดกันประจำเลยนะนี่พี่รัชพลเขาเล่าให้ฟัง
เพราะอะไรล่ะนอกจากร้านชาบูแล้วคุณผู้ชมฮะ

แต่นี่เป็นครั้งแรกที่มีการนำปืนมายิงขู่กันนะ
แม้จะเป็นปืนแก๊ปเด็กเล่นก็ตามครับ ส่วนสาเหตุเนี่ยเชื่อว่าเกิดจากปัญหาความรักที่
อาจจะมีความไม่ลงรอยกันก็เลยนัดกันมาเคลียร์แต่ไม่ลงตัวครับ
ก็เลยทะเลาะวิวาดกันขึ้นทางตำรวจเมืองอุดรธานีเนี่ย
เดี๋ยวจะตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนปืนที่ใช้ก็อย่างที่บอกเป็นปืนเด็กเล่นนะครับ